ต่อไปนะครับท่านวีรกรครับเชิญครับ

กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ

ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผมวีรกรคำประกอบ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐครับ

งบประมาณแผ่นดินสามล้านหนึ่งแสนล้านที่รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์นำเสนอนี้
ผมต้องขอกราบเรียนว่า แม้ว่าไม่ใช่งบประมาณที่ดีที่สุด
อาจจะไม่ถูกใจทุกๆคน ซึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้
ยามนี้ที่เราจะทำให้ถูกใจทุกคนได้
แต่ผมก็ว่าเป็นรัฐเป็นงบประมาณที่พอใช้ได้
ถ้าผมให้คะแนนก็คงจะผ่าน แต่ก็ผ่านแบบเฉียดๆนะครับ
สาเหตุสำคัญก็เพราะว่าตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ พูดไว้แล้วนะครับว่า
งบประมาณฉบับดังกล่าวนี้มันเป็นไปตามสถานการณ์ซึ่งเกิดจากความวิกฤต ของเชื้อโควิดในประเทศ
รายได้รายรับของรัฐบาลจะให้มัน มากมายหรือว่ามากเพียงพอ
เหมือนอย่างทุกๆปีมันก็หวังไม่ได้
เพราะเหตุว่าไปเก็บภาษีขูดลีดเดี๋ยวก็โดนว่าอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองไปแล้วการจัดงบประมาณที่ขาดดุลเจ็ดแสนล้านในครั้งนี้
ก็พอที่จะเรียนกับท่านได้ว่า ผมก็ต้องขอชื่นชมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ท่านอาคมก็ดีท่านรองนายกที่คุมเรื่องของงบประมาณแผ่นดินการเงินการคลังท่านสุพัฒน์พงศ์ก็ดี
ต้องขอชื่นชมว่า ด้วยรายรับที่จำกัด
รัฐบาลสามารถที่จะทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
รายจ่ายสามล้านหนึ่งแสนล้านล้าน คิดเป็นรายจ่ายประจำสองล้านสามแสนหก
ชำระคืนเงินต้น หนึ่งแสนล้าน และอื่นๆอีกประมาณ สามหมื่น ล้าน
ซึ่งเมื่อเทียบกับรายรับ ซึ่งมีอยู่ เพียงสองล้านสี่แสนล้านนะครับ
เงินกู้ เจ็ดแสนล้าน ซึ่ง อยากจะเรียนกับท่านว่า
ก็คงจะเห็นแล้วล่ะครับรายรับรัฐบาลไม่อาจที่จะ ทำรายรับได้ สูง
เพราะนั้นก็เป็นเงินกู้ถึงเจ็ดแสนล้าน
ในส่วนจำแนกเป็นรายกระทรวง ที่ผมบอกว่าพอที่จะรับได้ก็เพราะว่า
จากการที่ลดงบประมาณลงจาก สามแสนสามหมื่น เมื่อปีที่แล้วมาเป็น สามแสนหนึ่งหมื่น เอ่อ สามล้านหนึ่งแสนล้าน
จากสามล้านสามมาเป็นสามล้านหนึ่งในปีนี้ ลดลงประมาณสองแสนล้าน
หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับลด หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็ปรับลดรายกระทรวง
ซึ่งที่บอกว่าพอใช้ได้ก็เพราะว่าเห็นว่า อะไรที่ควรปรับลดน้อย
เพราะว่ามีความจำเป็น เขาก็ปรับลดน้อยครับ
น้อยกว่า หกเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกสมมุติค่าเฉลี่ยมันคือ หกเปอร์เซ็นต์
กระทรวงสาธารณสุขโดนปรับลดไป สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ถ้าจะพูดถึงว่ามันพูดไปถึงกองทุนหลักประกันสุขภาพด้วย
ดังที่ท่านนายกพูดมาสักครู่นี้มันก็ลดลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ

กระทรวงเกษตรก็ลดลงไปประมาณจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
งบองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีความจำเป็นกับท้องถิ่น

เห็นได้ว่าลดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยซึ่งประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ในส่วนที่ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ก็ลดลงมากครับ
อย่างเช่นกระทรวงแรงงานตอนนี้ก็อย่างที่ทราบดีว่า
โรงงโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้มันก็ลำบากลำบนนะครับ
เพราะนั้นเนี่ยกระทรวงแรงงานก็ปรับลดงบไปถึง ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หรือ ได้เพียง สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้าน
กระทรวงพลังงานก็โดนปรับลดไป สิบเก้าจุดสอง
กระทรวงดิจิทัล ได้งบ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน โดนปรับลดไป สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ท่านเห็นไหมครับท่านประธานครับ ว่าการปรับลดของรัฐบาลปรับลดงบประมาณเนี่ย
เขาก็ดูตามความเหมาะสมซึ่งผมก็อยากจะเรียนว่า
ก็ถือเป็นเรื่องที่ต้องขอชื่นชมกับผู้ที่จัดทำงบประมาณ
ในส่วนของงบที่ลดปานกลางก็คือ ห้าถึง
ดังที่ผมกราบเรียนไปแล้วว่า ค่าเฉลี่ยของการปรับลดงบประมาณมันอยู่ราวๆ หกเปอร์เซ็นต์
กระทรวงที่โดนปรับลดปานกลางก็เช่นกลาโหม ลดไป
กระทรวงต่างประเทศมหาดไทยคมนาคมพาณิชย์อุตสาหกรรม
พวกนี้เขาก็ปรับลดปานกลางครับ ก็คืออยู่ในช่วง
ซึ่งก็อยู่ในช่วงของปานกลางของการลดงบประมาณ
แต่ที่ติดใจก็คือ หน่วยงานของศาลสิครับ ลดไปแค่ หนึ่งจุด
ผมอภิปรายตั้งหลายครั้งนะครับแม้กระทั่งงบประมาณเมื่อปีที่แล้ว
ก็ได้อภิปรายว่า เลิกสร้างสักทีได้ไหมที่ทำการใหม่ของศาล
เยอะไปหมด นครสวรรค์ผมนี่รกเลยนะครับ
เข้าจังหวัดนครสวรรค์ท่านจะเห็นตระหง่านเลยครับ
ศาล ปกครองศาลแรงงานศาลภาคศาลสารพัดศาลครับ
เต็มมาหมดครับท่านประธาน ก็อยากจะเรียนว่า
ผมพยายามสังเกตนะผมไม่เห็นมีรถเข้าไปใช้งานเลยครับ
ไม่มีรถเข้าเลยครับศาลเนี่ยว่างที่จอดรถก็ว่าง
ผมเลยลองถามท่านผู้พิพากษาท่านหนึ่งซึ่งเป็นศาลแรงงานภาคหกเนี่ย
ท่านก็บอกก็ไม่ค่อยมีงานนะ
ก็อยากจะเรียนว่าเบาๆหน่อยนะครับการสร้างที่ทำการศาลเนี่ย
นี่ลดไปแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับการจัดทำงบประมาณ
เรามีอยู่ที่ สิบหกจุดแปดเก้าแปด ล้านล้านบาท

แต่พอปีหกสี่เนี่ยขึ้นมาเป็น สิบหกจุดสี่ศูนย์เก้า นะครับ

เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองครับ
เป็นการประมาณการล่าสุด
จาก สิบห้าจุดเจ็ด มาเป็น สิบหกจุดสี่ ล้านล้าน

เป็นประมาณการเพิ่มมาที่ สิบเจ็ดจุดสามสี่ห้า ล้านล้าน

ไอ้เศรษฐกิจที่เราดูว่ามันไม่มันไม่มันไม่น่าจะขึ้นนะ
แต่มันไม่รู้ว่าวิธีการคำนวณเขาคำนวณยังไงนะครับ

ก็คือการส่งออกและการท่องเที่ยว

มันแทบจะไม่มีเหลือเลยนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

ก็ฝากท่านรัฐมนตรีอาคมท่านได้กรุณาไปพิจารณารายละเอียดทีนะ

อันนี้ท่านก็คงจะพินาตามตัวเลขที่สภาพัฒน์เขาให้
แต่ว่าถ้ามองในแง่ของความรู้สึกของผู้คนเนี่ย

การกู้เงินชดเชยเจ็ดแสนล้านนะครับ

การกู้เงินชดเชย
การขาดดุลงบประมาณเจ็ดแสนล้านเนี่ย

โดยที่พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปี

การชดเชยต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ
ซึ่งก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะของ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
มันก็คือ หกแสนสองหมื่น ล้าน
แต่มันก็มีบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบรายจ่ายคืนต้นเงินกู้

นั่นก็คือบวกไปอีก แปดหมื่น ล้านบาท

ก็จะพอดีเลยครับเจ็ดแสนล้าน

เนี่ยครับคือเฉียดฉิวแต่ว่าผ่านนะครับ
เป็นไปตามพระราชบัญญัติ การเงินการคลังภาครัฐปี
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป๊ะเลยครับ
ต้องขอบคุณนะครับที่ท่านได้ทำตัวเลขเป๊ะได้ขนาดขนาดเป๊ะเลยครับ

คือ ผ่านอย่างเฉียดฉิวนะครับ
ส่วนงบลงทุน หกแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน
อันนี้จะต่ำกว่างบเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลนะครับ
ซึ่งมีอยู่เจ็ดแสนล้านบาทเราต้องเรา

ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังหกหนึ่งเนี่ย เขา ก็ไม่อยากให้
งบลงทุนมันต่ำกว่าเงินขาดดุล
แต่ก็เขาก็อนุญาตนะครับซึ่งก็อยากจะบอกว่าตรงนี้ก็เฉียดเฉียดนิดนึง
การอนุญาตเขาบอกว่า ทางรัฐบาลต้องแสดงเหตุผลและความจำเป็น
ซึ่งก็ได้แสดงไว้แล้วนะครับท่านนายกเมื่อเช้านี้ก็ได้พูดถึงว่า
ในช่วงของการเกิดโควิด รายได้มันลดลง
รัฐบาลไม่สามารถที่จะเก็บ รายได้ได้ตรงตามเป้านะครับ
ซึ่งอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับซึ่งผมว่าก็ผ่านนะครับ
แต่ว่าก็เฉียดฉิวนิดหนึ่งนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
อยากจะกลับเรียนไปถึงข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะ
ของกรมต่างๆที่ ได้ระบุไว้นะครับ
เริ่มจากกระทรวงสาธารณสุขก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เพราะมีผู้อภิปรายเนี่ยโจมตีเยอะ
บางท่านก็บอกว่า ทำไมงบของ อ่า อ่าอะไรล่ะกรมโรคติดต่อลดลงเยอะเลยนะครับ
ว่ารัฐบาลนะความจริงเนี่ย พูดไปถึงว่าแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อวัคซีน

กรมโรคติดต่อที่เขาลดงบประมาณลง
เพราะว่า วัคซีนต่างที่จะได้รับเนี่ย
เป็นงบประมาณเงินกู้มาปีที่แล้วถ้าท่านจำได้

งบก้อนแรกเลยเขาเขียนไว้เลยครับ สี่หมื่นห้าพัน ล้าน
เป็นงบประมาณที่มาจัดซื้อวัคซีนครับ

คือเป็นงบประมาณที่ได้กู้ไว้เรียบร้อยแล้วครับ

งบประมาณของกรมโรคติดต่อเขาจึงลดลงนะครับ

ต้องขอบคุณรัฐบาลอีกนั่นแหละ

ถึงแม้ว่าจะล่าไปสักนิดนะครับ

ซึ่งก็ในต้นเดือน

เมื่อวานนี้พอดีผมได้ฟังท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข

ซึ่งก็อยากจะมากราบเรียนท่านประธานได้รับทราบว่า
วันที่เจ็ดมิถุนาเนี่ยเขาฉีดแน่นอนครับ
และเดือนมิถุนาทั้งเดือนเนี่ย
วัคซีนมาครบแน่หกล้านโดส
และเดือนต่อๆไปอีกเดือนละสิบล้านโดสนี่แน่นอน
ซึ่งขณะนี้รัฐบาลจัดซื้อแล้วนะครับ
เมื่อวานผมฟังท่านปลัดกระทรวง

ที่ได้รับการรับรองแล้วว่าฉีดให้เด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ได้ไม่งั้นเด็กเปิด
ไม่ได้นะครับ ในกรุงเทพนี่ผมยังนึกไม่ออกว่า เราจะไปเปิดเทอมได้ยังไง เด็กนี่ไม่สามารถไปโรงเรียนได้นะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฉีดวัคซีนให้เด็ก
ซึ่งก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับคือสิบล้านโดส
สถาบันจุฬาภรณ์ ได้วัคซีนมาหนึ่งล้านโดสในเดือนมิถุนา
และมีดีลทั้งหมดถึงสิบล้านโดสด้วยกัน
สรุปแล้ว วัคซีนทั้งหมดเนี่ย

ที่จะฉีดให้คนห้าสิบห้าล้านคนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครบถ้วนครับเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนว่า
ผมต้องชื่นชมรัฐบาลนี้ที่จัดงบประมาณได้เพียงพอเพียงแต่ว่า
อาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับเพราะสถานการณ์วันนั้น
กับสถานการณ์วันนี้มันไม่ค่อยจะตรงกัน
แรกๆสถานการณ์เหมือนว่ารัฐบาลเราจะคุมอยู่

แต่พอเอาเข้าจริงเจอเวฟสองเจอเวฟสามเนี่ย
เวฟสี่เนี่ยจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
มันหนักหนาสาหัสนะครับอันนี้ก็อยากจะ
ขอให้กำลังใจรัฐบาลนะครับว่าวันนี้ยังไงครับ
เราก็ต้องอยู่กับมันครับฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่รู้
แต่ทุกคนควรจะต้องให้กำลังใจรัฐบาลครับ
สู้ร่วมกันครับแล้วเราจะชนะโควิดไปด้วยกันครับ
นอกจากนั้นแล้วก็ไปถึงกรมการข้าวสักนิดหนึ่ง
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอภิปรายหลายครั้งนะครับว่า
ผมเห็นด้วยกับรัฐบาลที่รัฐบาลจะต้องเข้า
แต่เรามีข้อ ข้อกังวลครับและรายงานเราได้เสนอไปแล้วนะครับ
โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ย เป็นกังวลกันมากว่า
เขาจะมีเมล็ดพันธุ์ใช้หรือไม่ เขาจะต้องมาซื้อเมล็ดพันธุ์ในราคาแพงหรือไม่
คนไทยถึงขนาดลงในโซเชียลกันโครมคลามครับในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
คนไทยจะต้องกินข้าวแพงขึ้นเพราะต้องไปซื้อพันธุ์ข้าวต่างประเทศ
ท่านประธานที่เคารพครับผมอภิปรายหลายครั้งว่า
ประเทศไทยเนี่ยเรามีความรู้ความสามารถในการผลิตพันธุ์ข้าว
งั้นประเทศพันธุ์ข้าวของประเทศไทยไม่เคยเป็นที่
เราเป็นที่หนึ่งของโลกมานานนะครับพันธุ์ข้าวไทยเนี่ย
ประกวดที่ไหนได้ที่หนึ่งทุกที จนกระทั่งมาหลังๆเนี่ยเพราะอะไรครับ
เราให้งบประมาณกรมการข้าวลดลงลดลงทุกปีครับ
งบวิจัยเนี่ยน่าเกลียดมากครับท่านประธานครับ
กรมการข้าวปีหกสามได้งบ สามพันยี่สิบสี่ ล้าน งบปีหกสี่ได้ สองพันห้าร้อย ล้าน
งบปีหกห้าเหลือสองพันกับสี่สิบสามล้านครับท่านประธาน
มาดูสิว่างบวิจัยของกรมการข้าว แผนเพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะครับ
ปีหกสาม สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน ปีหกสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้าน ปีหกห้าเพิ่มมานิดหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้าน
แต่ท่านประธานที่เคารพครับ เวียดนามใช้นักวิทยาศาสตร์ในการทำวิจัยพันธุ์ข้าวเนี่ย
เท่าที่ผมทราบนะฮะเป็นหมื่นคนนะครับ
คนไทยท่านรู้ไม่มีกี่คนนักวิจัยพันธุ์ข้าวตอนเนี้ย
งบประมาณที่มีอยู่แค่นี้มีอยู่ประมาณสิบกว่าคนเองครับ
วันปีนึงเนี่ยเราได้พันข้าวมาไม่กี่พันนะครับ
การทำพันธุ์ข้าวแต่ละพันเนี่ยต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปีครับท่านประธาน
แต่ปรากฏว่ารัฐบาลตัดงบของกรมการข้าวลงเนี่ย
หนักกว่านั้นครับคือในส่วนของการ
ในแผนเกษตรสร้างมูลค่าครับในแผนเพิ่มความสามารถในการแข่งขันครับ

ปีหกสี่เหลือร้อยสี่สิบสองล้าน
ปีนี้เพิ่มมาหน่อยร้อยแปดสิบห้าล้าน จะเห็นได้ว่า งบประมาณใน
การจัดเมล็ดพันธุ์ไปให้กับเกษตรกร ซึ่งปกติเกษตรกรเนี่ยเขาจะเอาเมล็ดพันธุ์ของเขาครับ
พันธุ์ข้าวที่เขามีอยู่เนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับพันธุ์ข้าวของรัฐบาล
เราจะมีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์ก็มีครับ เขาจะเอาเมล็ด
พันธุ์ข้าวของเขาเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะได้พันธุ์แท้กลับไปปลูก
วันนี้ประมาณการกันว่าด้วยการที่เรามีงบประมาณน้อยลงน้อยลงทุกปีเนี่ย
วันนี้พันธุ์ข้าวที่ใช้อยู่ในทุกวันนี้นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเพี้ยนไปแล้วครับ
เพี้ยนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ใช่พันธุ์แท้แล้วครับ
เพราะรัฐบาลไม่มีงบในการมาทำเมล็ดพันธุ์แจกให้กับเกษตรกร
แจกนะครับประธานโทษแลกเปลี่ยนให้เกษตรกร
จนกระทั่งวันนี้ข้าวของไทยเนี่ยทำไมถึงคุณภาพลดลงแย่ลง
เพี้ยนหมดแล้วครับมั่วหมดแล้วครับเมล็ดพันธุ์
มันใช้ได้แค่สองสามปีมันก็จะเพี้ยนแล้วครับพันธุ์ข้าว
แต่ปรากฏว่าเราไม่มีพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรแลกเปลี่ยน
ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาทั้งหมดถึงห้าสิบสามประเทศ
อยากให้คนมาลงทุนพวกเราเนี่ยครับ

ส่งไปขายก็ต้องเสียภาษีครับ
ไม่เสียภาษีแค่สิบแปดประเทศเท่านั้นเอง
แต่ถ้าเอาไปขายยุโรปเอาไปขายอเมริกาต้องเสียภาษี
แล้วใครจะมาลงทุนประเทศไทยครับ
ผมก็ไปลงทุนเวียดนามไม่ดีเหรอท่านประธานครับ
ผม ไปเห็นมากับตานะครับ นิคมอุตสาหกรรมที่เวียดนามเหนือนะครับ
ใกล้ชายแดนจีน สุดลูกหูลูกตาครับ
มองไปจนถึง อ่าวตังเกียเลยครับ
มองเนี่ยมีแต่นิคมอุตสาหกรรมเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้
แล้วใครจะมาลงทุนในประเทศไทยครับลงทุนก็ไปขายของไม่ได้
ขายของก็เสียภาษีเพราะนั้นเนี่ยครับจึงเป็นมูลเหตุสำคัญว่า
ที่เสนอไปยังรัฐบาลนะครับ ทั้งเล่มเนี่ยความจริงไม่ได้ยากเลยนะครับ
แต่ต้องทำครับท่านประธานครับในส่วนของงบกลางนิดหนึ่งครับท่านประธาน
งบกลางเนี่ยที่ต้องไปจ่ายค่าเคนะครับ ค่าเคคือค่าที่วัสดุ
ค่าวัสดุหรือค่าวัตถุดิบในการก่อสร้างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในงานของรัฐเนี่ย
ท่านประธานก็อยู่ในวงการก่อสร้างมาบ้างเหมือนกันเนี่ยท่านรู้ไหมครับ
เหล็กตั้งแต่ธันวาคมมาจนถึงวันนี้พฤษภาคมวันนี้เลยครับ
เหล็กเส้นขึ้นมาหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หกเดือนเนี่ยนะครับธันวาถึงพฤษภาเนี่ย
เหล็กเส้นขึ้นมาหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหล็กรูปพรรณขึ้นมาแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเพราะจีนเขาเล่นการเมืองกับอเมริกา
วันนี้จีนผลิตเหล็ก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโลก อินเดียผลิต ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
แต่วันนี้อินเดียเดี้ยงครับ pandemic หรือว่าไอ้โควิดระบาดจนปิดโรงงานหมดครับ
เพราะฉะนั้นจีนแทนที่จะเพิ่มกำลังผลิตเพราะราคาแพงแกล้งอเมริกา
อเมริกาอัดฉีดเงินเพื่อที่ต้องการจะฟื้นฟูเศรษฐกิจ ค่าก่อสร้างทั้งหลายนะครับ
ท่านประธานเหล็กเป็นประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของค่าก่อสร้างทั้งหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านเตรียมค่าเคไว้ได้เลยนะครับ ท่านก่อสร้างเท่าไหร่ค่าเคปีนี้หนักมาก
เพราะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าวัสดุทั้งหมดเนี่ยเป็นค่าเหล็ก
เหล็กขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่ากว่าที่งบประมาณจะออกไปใช้เนี่ย
ถึงร้อยแน่ ตราบใดที่อเมริกาและจีนยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
จีนบอกว่าเอออัดฉีดไปเถอะไม่มีเหล็กให้ใช้
วันนี้โรงงานเหล็กในอเมริกาในยุโรปปิดหมดแล้วครับ เพราะต้นทุนสู้จีนเขาไม่ได้
ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่ทำยังไงจีนจะยอมไหม
แต่ถ้าไม่ยอมนะครับ ขึ้นไปเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ครับเหล็ก

เรื่องงบการฉีดวัคซีนนะผมอยากจะเรียนนิดนึงว่า
ก็เรียนไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ว่า
วัคซีนทั้งหมดเนี่ย ได้ฉีดแน่วันที่เจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ
และก็ ครบถ้วนแล้วโดยการใช้เงินกู้ครับ
เงินกู้มาปีที่แล้วที่เราอนุมัติกันไปหนึ่งล้านล้านนะครับ
ล้านแรกเป็นการจัดซื้อวัคซีนนะครับ
ไปจนถึงงบของกระทรวงพาณิชย์นิดหนึ่งครับ
แตะกระทรวงพาณิชย์ของท่านจุรินทร์สักนิดนะครับ
ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มภาคใต้ที่รอคอยกันมาหลายปีครับ
แท้งอีกแล้วครับซื้อไม่ได้อีกแล้วครับ
การจัดซื้อจัดจ้างล้มเหลวอีกแล้วเป็นรอบที่สามแล้วครับ
มันมีการ ลักลอบนำเข้าน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศ
เข้ามาสวมโควต้าสวมกันให้มั่วไปหมดครับรายงานพาณิชย์ตัวหนึ่ง
แต่ผมเนี่ยในฐานะประธานปาล์มนะครับผมเป็นประธานกรรมาธิการทั้งหมด
คณะที่ท่านประธานตั้งผมไปนะครับก็เลยรู้ไปทุกเรื่อง
ปีนถังเลยครับวัดเอาเชือกดิ่งวัดเลย
คำนวณเส้นเรียบร้อยคำนวณปริมาตรออกมา
เจ๊งครับมีอยู่เจ้าหนึ่ง ปรากฏว่าทุกถัง สต็อกเกินหมด
ก็เลยคุยกับเขาไปว่า เลิกทำได้ไหมคุณก็มีทรัพย์สินเนี่ยตอนเนี้ย
ถ้าคำนวณเฉพาะน้ำมันปาล์มในโกดังคุณเนี่ย สองพันแปดร้อย ล้าน
ผมบอกไม่งั้นผมจะยึดทรัพย์ให้หมดเขาก็เลิกจริงครับ
นับตั้งแต่วันนั้น น้ำมันปาล์มจากสี่บาทขึ้นเป็นแปดบาท
แล้วก็คงอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่า มันไม่มีการ ลักลอบนำเข้า
วันไหนไม่มีในวีรกรในสภาใครจะไปตรวจตามถังน้ำมันปาล์มท่าน
สสภาคใต้เขาชมผมกันทั้งนั้นว่า ไม่กลัวตายเหรอ
ผมก็บอกเกิดมาตายหนเดียวไม่กลัวนะครับเพราะนั้นเนี่ยอยากจะเรียนว่า
ถ้าไม่มีคนอย่างผมเนี่ยมันจะไม่มีใครไปตรวจถังน้ำมันปาล์ม
แล้วก็มันจะกลับมานะครับไอ้ราคาสามบาทสี่บาทน้ำมันปาล์มนะครับ
ครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอชมเชยอีกครั้งนะครับว่า
งบประมาณแผ่นดินชุดนี้ไม่ใช่งบไร้สาระไม่ใช่งบไร้กาลเทศะ
เป็นงบประมาณที่มีสาระ เป็นงบประมาณที่รับได้
เป็นงบประมาณที่สอดคล้องกับสภาวะสถานการณ์โควิด
ประเทศไทยผ่านพ้นช่วงนี้ร่วมกันครับ ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
เราช่วยกันให้กำลังใจรัฐบาลครับ ช่วยกันผ่านงบประมาณของรัฐบาลนะครับ
ถึงแม้จะมีข้อเสนอแนะข้อสังเกตกันบ้าง
ก็เป็นเรื่องของสภาผู้แทนรัษฎรกราบขอบพระคุณครับ